สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ให้เยอะไม่ต้องตะโกนขนาดนั้นเนี่ย
รำคาญ เหรอ มาทำไมเนี่ยฮะ ให้มันเบาๆหน่อยก็ได้ แม่ อะไร
มาทำไม อ๋อเหรอ ผมก็มาตลอดอยู่แล้ว ตบปากเออ
มาวันแรกไม่ใช่วันแรกสิเรื่องแรกเรื่องแรก
วันแรกว่ะกูงง เรื่องแรกนะฮะศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
นี่นะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่เขารอลุ้นกันอยู่ว่ายุบไม่ยุบ
ก็จะรู้วันที่เจ็ดใช่ไหม ถูกต้องนะครับจากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
มีนัดหมายพิจารณาคดียุบพักไทยรักษาชาติ
หรือว่าทศชนะครับจากกรณีที่ได้มีการเสนอชื่อทูลกระหม่อมหญิงนะครับ
ไปเป็นแคนดิเดตบัญชีรายชื่อของพัก
หลังมีมติเป็นเอกฉันรับคำร้องจากคณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.
ที่ขอให้วินิจฉัยยุบพักกรณีที่เข้าข่ายกระทำผิด
พรบประกอบรัฐมนูลว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง นั้นนะฮะ
ความเคลื่อนไหวครับที่พักไทยรักษาชาติตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีกรรมการบริหารพักคณะกรรมการสัญหาผู้สมัคร
รวมถึงผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อนะครับ
ทยอยเดินทางเข้าพักจำนวนมากเพื่อรอฟังการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญ
ทีนี้เนี่ยนะปรากฏว่ามีนายรุ่งเรืองพิทยาศิรินะครับอดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติ
ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบสี่กรรมการบริหารพัก
แต่ว่าได้ยื่นลาออกต่อหัวหน้าพักไปแล้ว

ท่านก็ได้เดินทางไปที่สารธรรมนูลตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
แต่ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ใดทั้งสิ้น
เนี่ยนะครับความคืบหน้าในวันนี้ครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่า
เจ้าหน้าที่ของสารรัฐมนูลได้นำคำสั่งจากที่ประชุมสารรัฐธรรมนูญนะครับ
มาแจ้งบอกว่าให้พรรคไทยรักษาชาติมาฟังคำวินิจฉัยกรณียุบพรรคได้ในวันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่ง
โดยชี้แจงนะครับว่าพยานหลักฐานเพียงพอไม่ต้องไต่สวนวินิจฉัยได้เลย
และนัดอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังวันเดียวกันก็คือเวลาบ่ายสามโมง
ทั้งนี้ถ้าคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายทราบนัดโดยชอบแล้วไม่มา
ศาลรัฐธรรมนูญนะฮะจะบันทึกไว้แล้วให้ถือว่าคำวินิจฉัยนั้นได้อ่านแล้วโดยชอบตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตรา เจ็ดสิบหกวรรคสองครับ
ครั้งนี้ถ้าสมมุติโดนยุบพักก็คือคณะกรรมการทั้งหมดของพัก
เราก็จะเห็นเนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกที่จะเป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันนะฮะ
คือหมดสิทธิ์ลงการเมืองตลอดชีวิต

หมดสิทธิ์เล่นการเมืองตลอดชีวิตนั่นแหละเอาง่ายก็คือจะไม่มีโอกาส
เฉพาะคณะกรรมการบริหารซึ่งก็จะมีเป็นคนรุ่นใหม่อยู่หลายๆคนเหมือนกันนะฮะ
นอกจากไทยรักษาชาติแล้วอีกหนึ่งพรรคที่ตอนนี้หลายๆคนก็พร้อม
พร้อมด้วยนายไกลกล้องวัยทยาการเนี่ยนะฮะนายทะเบียนพักแล้วก็นางสาวจารุวรรณ
สิ่งที่เขาทำตอนนั้นที่โดนร้องเรียนก็คือวิจารณ์
กระแสข่าวกรณีพลังดูด
ช่วงหนึ่งก่อนการเลือกตั้งก่อนที่จะมี

จะได้ยินเขาว่าพลังดูดเยอะเหลือเกิน
เขาก็เลยไปวิภาควิจารณ์เกี่ยวกับพลังดุดของคอสช.

ความคืบหน้านี้ฮะอธิบดีอายการสำนักงาน
คดีอาญาเปิดเผยหลังจากรับมอบสองสำนวนคดีเนี่ย
จากพนักงานสอบสวนกองบังคับการ

ภายหลังเนี่ยจากได้รับสำนวนทาง
อายการก็เตรียมที่จะตั้งคณะทำงาน

โดยมอบหมายให้รองอธิบดีเป็นหัวหน้าคณะทำงาน
และขอใช้เวลาในการทำงานหนึ่งเดือน
เดือนนี้ก็แสดงว่าหลังเลือกตั้ง

โดยจะนัดคุณธนทรกับพวกมารับฟังคำสั่งสารอีกครั้งหนึ่ง
มีนาคมเราเลือกตั้งยี่สิบสี่มีนาคม
เพราะฉะนั้น ยี่สิบหก มีนาคมก็ต้องมาลุ้นของ อนาคตใหม่เหมือนกัน

โดยระหว่างนี้จะไม่มีการฝากขังนายธนทรแต่อย่างใด
เพราะอะไรรู้ไหมครับวันก่อนที่วันที่โดนวันแรกคุณธนทรเขาเดินทางมาเอง
เขาเดินทางเข้ามอบตัวให้กับพนักงานสอบสวน
แล้วก็ตลอดระยะเวลาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า
คุณธนทรไม่มีพฤติกรรมที่จะหลบหนี

หากคดีเข้าสู่ขั้นศาลไปแล้วเนี่ย

คุณธนทรจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองหรือเปล่า
เนื่องจากคดียังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะฮะขนาดนี้ยังไม่มีการเลือกตั้ง
แต่ตามปกติแล้วการทำงานของฝ่ายบริหารแล้วก็ฝ่ายธุรการ
จะมีการทำงานแยกจากกันโดยการชัดเจนอยู่แล้ว
ผู้สื่อข่าวนะฮะวันนี้เป็นครั้งแรกที่คุณแม่คุณธนท

เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์คุณธนทรพอสมควร
ในระหว่างที่การพบอายการคุณสมพร
จึงรุ่งเรืองกิจคุณแม่ของคุณธนทรเนี่ย
นี่นานทีแล้วเราไม่ได้เห็นคุณสมพรกันมานานแล้วนะฮะ

ก็เดินทางมาให้กำลังใจลูกชายด้วยเช่นกัน
คุณสมพรก็กล่าวภายหลังคุณธนทรเดินมาพบอายการในเรื่องนี้ว่า
มาวันนี้ไม่ได้นัดแนะอะไรกับลูก
คือใจจริงอยากมาเซอร์ไพรส์ลูกนั่นแหละ
หรือมาแบบว่ามาให้กำลังใจลูก
ด้วยความเป็นแม่เอาตรงนะก็อดห่วงไม่ได้
ซึ่งตามกระบวนกฎหมายก็ไม่ได้เข้าใจหรอก

แต่เป็นห่วงเมื่อมีการเลื่อน
แม่ก็บอกโอเคลูกได้ทำตามที่ฝันแล้ว

ก่อนหน้านี้ยอมรับว่าแม่เขาคิดมาก

ล่าสุดนะฮะคุณธนทรส่วนใหญ่
คุณธนทรก็จะใช้วิธีการสื่อสารผ่านออนทวิตเตอร์
เขาได้ทวิตเตอร์ข้อความขอบคุณทุกกำลังใจ
หลังจากวันนี้เป็นต้นไปผมและพัก

อย่างไรก็ตามเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่สิ่งสุดท้ายในการสกัดกั้นพวกเรา
ขอให้ทุกท่านร่วมเป็นหูเป็นตาตรวจสอบในการเลือกตั้งครั้งนี้
เสรีและเป็นธรรมให้จงได้นะครับ
นี่คุณธนทรนะฮะก็ว่ากันไป

วันนี้ค่ะยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ก็ถือว่า สายไหมนะ

เรื่องของกฎหมายนิรโทษผู้คุ้มครองกัญชานะคะ
มีผลบังคับใช้วันนี้เป็นวันแรกก็ถือว่า
ผู้มีคุณสมบัติตามที่แบบว่ากำหนด
ต้องนำหลักฐานที่เกี่ยวข้องมาแจ้งภายในเก้าสิบวันนะคะ
หน่วยงานของรัฐแพทย์เกษตรกรผู้ป่วย
ผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะระหว่างประเทศทั้งหมดเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่านายแพทย์ทะเรศ
กรัณในระวิวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
ก็เปิดเผยบอกว่า ประกาศนิรโทษการครอบครองกัญชา
ทั้งสามฉบับนะคะครอบคลุมบุคคลสามกลุ่มด้วยกัน
ก็คือ หนึ่ง ผู้มีคุณสมบัติตามกฎหมายใหม่
ผู้ป่วยที่มีใบรับรองจากแพทย์ว่ามีอาการเจ็บป่วย
จะอนุญาตให้ใช้ในปริมาณที่เพียงพอต่อการรักษาโรคเท่านั้น
และ สาม ค่ะ บุคคลอื่นๆ ซึ่งทั้ง สาม กลุ่มนี้
ก็จะต้องมาแจ้งการครอบครองภายในเก้าสิบวัน
หลังจากที่พรบยาเสพติดให้โทษฉบับที่เจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง

โดยจะต้องมาแจ้งการครอบครองภายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เท่านั้นเลย
ดังนั้นค่ะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม
แล้วก็สร้างความเข้าใจในระยะการเปลี่ยน
ผ่านในเรื่องของการแจ้งการครอบครองกัญชา

ไม่ไงเธอออยเขาบ่นนะ
กดสามเข้าไปสอบถามข้อสงสัยเกี่ยวกับกัญชา
ได้ตลอดเวลาเลยในวันและเวลาราชการ
ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

ทั้งนี้ผู้ที่มีคุณสมบัติตามกฎหมายใหม่
มีอยู่เจ็ดกลุ่มด้วยกันก็คือหนึ่งหน่วยงานของรัฐ
ผู้ประกอบวิชาชีพ
สถาบันอุดมศึกษาเอกชนก็คือทางแพทย์แล้วก็เพศศาสตร์ ใช่
ถูกต้องนะคะแล้วก็สี่ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรม
รวมตัวเป็นวิสาหกิจชุมชน

วันนี้ง่ายอันนี้แหละคือจะตอบโจทย์ที่คุณหนุ่มเคยบอกว่า
คนที่ได้สัมประธานไปใครจะได้ไป

สมมุติวันนี้หมู่บ้านของรถเมย์เนี่ยมีอยู่สิบยี่สิบคน
เมื่อก่อนเคยทำกล้วยเชื่อมกล้วยตากอะไรก็แล้ว

วันนี้คุณลองมาเปลี่ยนว่าวิสาหกิจชุมชนกลุ่มนั้น
เราลองมาเปลี่ยนทำเป็นออร์แกนิกกัญชากันสิ

จะต้องร่วมกันเป็นหมู่บ้านเป็นคณะเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนนี่แหละ
ต้องรวมตัวกันแบบนี้นะคะเป็นวิสาหกิจชุมชน
อีกอันหนึ่งเป็นผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะระหว่างประเทศ
หรือว่าข้อหกค่ะผู้ป่วยเดินทางระหว่างประเทศ
อันนี้ก็ต้องมีจดหมายมีหนังสือรับรอง
ข้อที่เจ็ดค่ะผู้ขออนุญาตอื่น
ซึ่งการขออนุญาตต้องมีแบบแจ้งการครอบครองยศ.
โครงการวิจัยนะคะถ้าเกิดว่ามี
แล้วก็มีเอกสารอื่นตามประเภทของผู้ยื่นคำขอ
ดังนั้นเนี่ยเป็นหน่วยงานรัฐก็ต้องมีหลักฐานแสดงความเป็นหน่วยงานของรัฐ
ผู้ประกอบวิชาชีพก็ต้องแสดงใบประกอบวิชาชีพ
สถาบันอุดมศึกษาหลักฐานแสดงการเป็นสถาบันอุดมศึกษา
ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการวิจัย

เมื่อกี้นี้มีคนส่งมาบอกว่าดูเราอยู่ที่เยอรมัน

มูไนท์ไม่มีแล้วเดี๋ยวต่อไปนี้ฉันจะไปปลูกกัญชาแล้วนะเธอ
ใช่ไหม รวมตัววิสาหกิจชุมช ฉันไม่ปลูกกัญชา ออกอากาศไปครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เมื่อวานนี้ หมดแล้ว ไม่มีแล้ว หมดแล้วนะ ไม่มีแล้วนะครับ
เพราะเราทำทำไปมันโดนของเข้าตัว

ไปร่วมกับรัฐวิสาหกิจก็รวมกลุ่มชุมชนเป็นกระเทยไงเธอ

ออกจากมูไนท์คุณไปทำนี่เลย อะไร ทำรายการในป่าช้า
จะจับเธอเป็นหมอผีคนแรกในอีผีบ้า
เธอจะทำกับฉันไหมฉันจะทำเป็นกราสโฮมปลูกกัญชา

อีกอย่างเขาไม่ได้เอามาให้สูบได้นะ

ไปสกัดเป็นน้ำมันบางทีโอ้โหตายพวก

ไม่ใช่ เออ เขาบอกว่า ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำ
ขอกรุณาทำความเข้าใจกับกฎหมายสักนิดนึง

ก็คือเวลาที่คุณทำเสร็จแล้วคุณจะต้องสกัดเป็นน้ำมันสกัดเป็นน้ำมันแล้วก็
ไอ้ที่เราจะใช้ทางการแพทย์หรือไม่ทางการแพทย์เนี่ย

ไม่นะครับคือไปไปแจ้งได้เลย

แต่ไปแจ้งครอบครองในที่นี่หมายความว่าคุณต้องมีคุณสมบัติตามนั้น

แล้วที่กูปลูกมาตั้งนานแล้วที่ปลูกตำรวจไว้
ถ้าวันนี้ครอบครองจะต้องไปแจ้งไหม
ก็ต้องไปแจ้งซะหน่อยแต่ต้องสักพักแต่อีกครั้งหนึ่งว่าเขาไม่ได้ให้เอามา
ประชาชนจริงมันจะดีมากเลยนะ
มันคือว่าโอเคเกษตรกรก็วันนี้เราปลูกพืชบางอย่าง
ปลูกแล้วเข้าเนื้อเข้าเนื้อเข้าเนื้อใช่ไหม
คือเขาบอกอย่างนี้นะคนที่บางคนเป็นโรคพากินสันสั่นอย่างนี้

เขาแค่เอาน้ำมันกัญชาน่ะ

หนึ่งสองสาม หายหรือแม้กระทั่งมะเร็งอะ
คนที่เป็นมะเร็งบางทีเราก็รู้สึกว่า
จะต้องมีเงินกี่สิบล้านที่จะต้องไปทำคีโมถูกต้องป่ะ
สมมุติวันนี้ทุกวัน สามสี่ ล้านเนาะรักษามะเร็งอะ

ที่แบบว่าจะทำให้ตัวตัวตัว
เขาเขาไม่ได้บอกว่า รักษาไม่ใช่นะ

คนที่เจ็บปวดใช้แต่ต้องใช้มอฟงมอร์ฟีนอะไรอย่างนี้
เพื่อไปไปแบบทำให้หายเจ็บให้
เขาก็แบบจะให้ใช้กัญชาอะไรเข้าไปแทนอะไร

มันต้องใช้เป็นน้ำมันกัญชา
หรือทุกวันนี้โรคคิดของมนุษย์คือโรคอะไรรู้ไหม

เราสังเกตกันสิว่าโลกคิดนอนไม่หลับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะต้องแบบว่าเป็นการเปลี่ยน
เปลี่ยนเหมือนกันว่าเปลี่ยนทำให้แบบว่าโรคคำว่านอนหลับของคน
บอกทุกวันนี้คนเรานอนกันน้อยเหลือเกิน มันก็จะเอาตัวนี้เข้ามา

ทำไมเธอไม่กินยาฆ่าหนูไปเลยเธอไม่ต้องตื่นมาเลย
พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ

บอกตอนนี้ชาวบ้านบุกเข้าไปตัดสมุนไพรโดนจับไง

ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวกลับมาฮะ

ใช่อ๋อนี่คนตัดเขาตัดไม้ทำลายกันใหญ่เลยไง
คนไปหาสมุนไพรตามป่าตามเถากันใหญ่เลย
คือจากกรณีเนี่ยเมื่อเย็นวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ย

นะฮะห้วยทัพทันห้วยสำรานเนี่ย
ในที่สุดกำลังออกลาดตะเวนอยู่คุณ
ตามแนวพื้นที่ป่าชายแดนไทยกัมพูชา
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะครับ
บริเวณป่าทิศใต้ติดกับบ้านคณา
ตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
นี่เธอจะสันนัดกับฉันจะไปอำเภอสังขะตั้งหลายรอบ

ซึ่งอยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยทัพทันห้วยสำรานเนี่ย
ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังลาดตะเวนอยู่มาถึงบริเวณดังกล่าวเนี่ย

ชาวบ้านจำนวนสิบเจ็ดคนเป็นผู้ชายสิบสามคนเป็นผู้หญิงสี่คน

รู้จักไหมไม้กระทืบโลงต้นกำแพงเจ็ดชั้นอย่างนี้

ทั้งหมดเนี่ยชักชวนกันมาเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อที่จะเข้ามาหาไม้มาตัดต้นไม้
จำพวกต้นม้ากระถือโปรงต้นกำแพงเจ็ดชั้นเนี่ยเพื่อเอาไปทำยาสมุนไพร
ไว้รับประทานแล้วก็แบ่งให้ญาติพี่น้องเนี่ยได้ต้มหรือดองเหล้าไว้กินกันนะ

คือเจ้าหน้าที่ก็ได้ตั้งข้อหานะฮะลักลอบกันร่วมทำลายไม้พฤกษาชาติ
ในเขตอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่าห้วยทัพทันห้วยสำรานเนี่ย
จากนั้นก็นำผู้ต้องหาทั้งสิบเจ็ดลายเนี่ยนะพร้อมด้วยของกลาง
ก็คือพวกไม้พฤกษาชาติทั้งหลายเนี่ยมากระทืบลงกำแพงเจ็ดชั้น
มันขนกันนะไม่ธรรมดานะฮะหนึ่งพันห้าร้อยห้ากิโลกรัม
ขนกันยังไงอะ คนละร้อยตกคนละเกือบร้อยกิโลไปสิบเจ็ดคนทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยห้า กิโลกรัม
ขนออกมาจากป่าเนี่ยเหรอ ขนกันไม่ใช่แบกเดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์เข้าไปกันด้วย
เพราะทุกคนขับมอเตอร์ไซค์กันไปคนละคันมีมอเตอร์ไซค์อีกสิบเจ็ดคัน

แล้วทุกคนก็ให้รับการสารภาพแบบซื่อ
ทุกคนให้การรับการสารภาพแบบซื่อไม่มีอะไรเลย

หากประกันตัวออกจากสถานีตำรวจภูทร
ชาวบ้านต้องใช้หลักทรัพย์คนละหนึ่งแสนบาทในการประกันตัว
แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาไม่มีเงินประกันตัวกันเองหรอก

ก็ต้องรอก่อนผู้สื่อข่าวก็ต้องนอนห้องขังอะ

เธอก็เอาสิเงินเธอเงินเธอเยอะทำรายการมาเยอะ

คนที่ดีที่สุดคือกล้องปิยะควรจะไปประกันนะเธอเนาะ

เขาบอกจริงเหรอว่าเขาเข้าป่าเพราะว่าเขาดูละคร
คือเขาบอกติดตามคือครอบครัวเขาบอกว่าญาติ
ก็บอกมาให้กำลังใจเนี่ยแหละคือพวกเขาไม่มีเงินหลักทรัพย์ไปประกันตัวกันหรอก
บางคนเนี่ยต้องไปขอร้องญาติที่มีตำแหน่งทางราชการคือ
สิ่งหนึ่งคือถ้าคุณมีตำแหน่งทางราชการเนี่ยก็เอาตำแหน่งมาค้ำได้
ใช่ไหมก็ในที่สุดก็มีคนเอาตำแหน่งราชการมาประกันตัวไปแล้วหกคน
ส่วนอีกสิบเอ็ดคนก็ยังหาหลักทรัพย์ไม่ได้
หนึ่งในผู้ที่ถูกจับกลุ่มเขาบอกว่าตนเองเนี่ยมานอนรอสามีมาคืนสองคืนแล้ว
คงต้องรอให้ศาลส่งตัวไปให้พิจารณา
โดยแล้วว่าชาวบ้านเข้าไปตัดสมุนไพรกัน
เพราะมีคนมาติดต่อให้ชาวบ้านไปตัดพี่หนุ่ม
ไม่ได้ดูละครละครอะไรเลย
มีคนติดต่อเนี่ยไม่มีงานทำกันใช่ไหมไปตัดสมุนไพรมาให้หน่อยสิ
แล้วก็เอามาตากให้แห้งนะจะรับซื้อกิโลกรัมละเท่าไหร่รู้ไหม
หกบาท คนละเป็นร้อยโล ก็คือใช่ก็คือคนละร้อยโล
เขาก็ได้คนละหกร้อยแต่ไม่ทันจะขายก็ถูกจับกลุ่มซะก่อน
ซึ่งชาวบ้านก็ถามว่าเขามีความรู้ทางด้านกฎหมายไหม

ว่าสมุนไพรดังกล่าวเนี่ยเมื่อตัดออกมาแล้วจะมีความผิด
เขาก็นึกว่าเป็นแบบไม่ใช่ชาวบ้านเขาก็คิดกันว่า
ต้องไปตัดไม้สักต้องไปตัดไม้ใหญ่นั่นคือความผิด
เขาก็ไม่รู้ว่าไอ้การไปตัดไอ้พวกสมุนไพรพวกเนี้ยในป่ามันมีความผิดอันนี้เราก็เข้าใจในความซื่อของเขาเขาบอกว่าโอ เค เขาก็ไม่รู้เราเราเองก็ไม่รู้หรือเปล่า เราคิดแต่ว่าไอ้พรบตัดต้นไม้เนี่ยต้องตัดเฉพาะไม้ใหญ่ๆ เป็นความผิด ด้วย เขาก็ ไม่รู้ ใช่เราก็ไม่รู้
ต้องไหมพี่หนุ่มอันนี้เห็นใจชาวบ้านเขาเขาก็บอกว่าไอ้ต้นพวกนี้มันก็เป็นเหมือนเอาจริงๆนะมันก็เหมือนวัชพืชไหมวะก็คือเป็นแบบต้นต้นต้นต้นเล็กๆเล็กๆเงี้ย

กฎหมายพวกนี้เขาวางไว้สำหรับเขารู้
แต่ว่าเวลาไปตัดต้นไม้ใหญ่ผิดกฎหมาย
ตัดต้นไม้ใหญ่เขาจะต้องเข้าคุก

แต่เขาไม่รู้ว่าไอ้ไปตัดต้นไม้เล็กอย่างนี้
แล้วเขาจะต้องมาเข้าคุกเขาบอกเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง
จะให้หาเงินมาแสนนึงเหรอหมื่นนึงยังไม่มีเลย

ที่มาทำร้อยกิโลที่เขาแบกกันมา

แล้วก็ต้องเนี้ยแต่หลังจากนี้ก็

บางส่วนใช้ตำแหน่งทางราชการประกันตัว

ปัญญาตัวเองเอาออกมาจากคุกหรอก

เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเป็นกำลังใจให้

เคยได้ยินคำว่าซึนามิน้ำแข็งไหม?
ปกติเราได้ยินซึนามิใช่ไหม
อันนี้เป็นซึนามิน้ำแข็งเลยนะคะ

เกิดปรากฏการณ์ซึนามิน้ำแข็งขนาดใหญ่แล้วก็จำน
ด้วยนะคะ เคลื่อนซัดเข้าฝั่งในรัฐนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาเป็นแบบนี้เลยทำให้น้ำแข็งเนี่ยซ้อนกันเป็นกองขนาดใหญ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ โดยสึนามิน้ำแข็งดังกล่าว

เข้ามาสู่ชายฝั่งทะเลสาบอีรี
ใกล้รัฐออนเทริโอทางใต้ของแคนาดา

กำแพงขนาดสูงเนี่ยเก้าเมตร

ริมทะเลสาบกระเพื่อมขึ้นขึ้นลงลงอีกต่างหาก
ส่งผลให้ทางการตอนนี้ก็ต้องออกมาเตือนให้ประชาชนเนี่ยนะคะที่ขับรถสัญจรไปมาระหว่าง ทางที่จะไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยให้ระมัดระวัง
ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ได้อบพยพประชาชนบางส่วนที่อาศัยตามแนวชายหาด
หลบไปอยู่นอกพื้นที่ดังกล่าวแล้วเพื่อความปลอดภัย
โดยประชาชนในพื้นที่ก็เปิดเผยบอกว่า
ปรากฏการณ์ดังกล่าวเนี่ยเคยเกิดมาแล้วเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว

จากพายุลมหนาวที่พัดเข้ามาจากชายฝั่งทะเลสาบ
แต่ครั้งนี้มันประหลาดที่สุดเลยแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อน
เพราะว่ามีกระแสลมที่แบบแรงมาก
จนพัดเอาแผ่นน้ำแข็งมากระแทกแนวเขื่อนกั้นทะเลสาบ
แล้วก็ทะลักขึ้นมาในพื้นที่ชุมชนแบบที่เราเห็นในภาพเนี่ยนะคะ
ซึ่งสำนักอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติประจำเมืองบัฟโฟโร
รัฐนิวยอร์กก็ออกมาประกาศเตือนบอกว่าลมกระโชกแรง

กระแสไฟฟ้าทั้งเสาไฟอาจจะล้มได้ก็ส่งผลให้ไฟฟ้าดับได้เช่นกันค่ะตอนนี้

ดูประเทศไทยปีนี้คือเขาบอกเต็มตัวเราอาจจะได้เจอสี่สิบสาม สี่สิบสี่แล้วนะไม่ใช่สี่สิบสอง

ว่าจะไปไกลกว่านั้นแล้วนะตอนนี้มันเพิ่งถึงมีนายังไม่มีนาเลยอะ
ไปอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

มดดำสุดเชื่องไปดูหน่อยดูภาพมดดำหน่อย
ไปดูภาพหน่อยสิมดดำเอาภาพมามานี่ ว้าย

เดี๋ยวก่อนน้ำลายมันมีพิษนะเธอ นั่นน่ะสิ
มันมีเขามีมันมันมันมีแบคทีเรียนะ นี่แหละครับ
ตัวเงินตัวทองนะฮะอ้าปากครับ
ลูกชิ้นจากคนให้ราวกับเป็นสัตว์เลี้ยง
โซเชียลเขาแห่แชร์กันนะครับ
แท็กให้เพื่อนไปดูกัน มันห้ามโดนลิ้นมันนะ กัดหรือเปล่า

พร้อมกับอ้าปากงับลูกชิ้นที่อีกฝ่ายหนึ่งเขายื่นให้
ท่ามกลางเสียงหัวเราะของผู้คนรอบข้าง
คนไปดูจะยังหมายผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนขายอาหาร

ไปฟังเสียงท่านนิดนึงฮะ
มันมาบ่อย มาประจำค่ะสัญลักษณ์เขาคือหางเขาจะจะด้วนนิดนึง ครับ ค่ะแล้วก็หัวเขาจะเป็นแผลแล้วเวลาที่เราเรียกเขาไนท์เนี่ย
เขาก็จะมาหมายถึงว่าเวลาที่เขาเดินผ่านมานะคะ เรียกเขาน้องไนท์น้องไนท์เขาจะมา ครับ อ๋อแต่แต่ว่าวันวันนี้ จะมา เนี่ยยัง ไม่เห็นค่ะ มาตอนไหนไม่ก็บอกเวลาไม่ได้ เขา
จะเดินขึ้นขึ้นมาเองใช่ไหมฮะใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเรากำลังขายของยุ่งอยู่เนี่ยเราก็จะบอกว่าไนท์ลงไปก่อนเขาก็จะลงไป อ๋อ พูดรู้เรื่อง คิดว่าเขาฟังรู้เรื่องเลยค่ะ อืม ตกใจไปเลย เขามาประจำ ไม่แต่ มันอันตรายไม่ใช่เหรอเธอมันกัดเนาะ

มันสกปรกมาก คือถ้าเกิดกัดไปเนี่ย
มันเป็นปัทยักษ์เป็นอะไรได้เยอะแยะมากมายเลย

พวกนี้สกปรกจริงต้องระวังนิดนึง
ถ้าเกิดไปโดนน้ำลงน้ำลายหรือมือมือ

เขาบอกเช้ามาเต็มไปหมดเลยนะเธอมันอยู่ที่
อีบ้า อีบ้า ผมเห็นผมเห็นคุณเดินแถวนั้นบ่อย ไม่ผมถามหน่อยคุณชอบกินลูกชิ้นเหรอ อีเปรตไม่ใช่ตัวเหี้ย
บ้าเหมาะกับเธอมากเลยค่ะข่าวตัว เหี้ยเนี่ย จริงๆทุกวันนี้ก็ให้พูด ว่าตัวเหี้ยออกรายการได้ถูกต้องไหม เออ แต่ มันเหมาะกับ คนอย่างเธออ่านข่าวตัวเหี้ยไงเธอนึกออกปะ เอ้า คุณผู้ชมอย่าไปเรียนตามนะเออ ใช่ก็มันคือเหี้ยจริงๆ ก็เขาคือมัน เหี้ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่
ที่เจตนาในการพูดนะ ขอให้กสทชเล่นงาน อ๋อเหรอ ไม่เอาก็ฉันเรียกตัวเฮียมันผิดตรงไหน ขอให้ใช้คำว่าตัวเฮีย เป็นตัวเฮียแทน ตัวเฮียแล้วกัน

ลายเสื้อเหมือนกันอีกแล้วนั่นน่ะ ไหน

อ้าวไปเทียบหน้าเดี๋ยวก็รู้เป็นพี่น้องกัน

นี่นี่ป๊อปป๊อปป๊อป วันนี้มีความเคลื่อนไหว
หลังจากที่หนุ่มป๊อปเนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์วงการบันเทิงคือมันก็ถึงที่สุดแล้วล่ะ
คนเราเนาะมันก็ทำให้ความหวังของทุกคนก็มีสิทธิ์มีแฟนได้แล้วนะ

แต่เรื่องจริงเลยเขาก็ว่ามันไม่ใช่อะไรเลย
คือตามข่าวที่ป๊อปมาเล่าถูกต้องที่สุด
คือครั้งหนึ่งเขาก็เคยคบกับคนที่เขาแต่งงานด้วย

เขาแต่งงานด้วยเหมือนแบบว่าอยากจะเรียนจบให้ถึงปริญญาเอก

ก็เหมือนกับพูดประชดประชันนั่นแหละว่าเออไปหาผู้หญิงคนอื่นเถอะ
หาคนอื่นคบไปก่อนเผื่อที่จะเจอผู้หญิงคนที่เขาแต่งก็แฟร์นะ
ก็เหมือนประมาณว่าให้เธอไปลองไปคบกับคนอื่นดู

ปรากฏว่าไอ้ป๊อปมันก็ไปเจอคนที่ชื่อโบ

ไปเจอจริงไปเจอคนที่ชื่อโบ

เวลามันจะเสียไปจริงมันก็ไม่ได้หรอก
ก็คอนเสิร์ตของป๊อปทุกครั้งป๊อปมันก็ยังจะแบบว่า
มีแฟนมาฉันยังไม่รู้ว่าเออแฟนเขาไม่
คนไหนที่ พี่พูดที่เมื่อวานเราถาม คน ไหนอะ ก็ใช่ คุณคุณเคยคุณเคยเจอไหม
ใคร เขาเขาก็มีแฟนเขาก็เอาดอกไม้มาให้นะเวลา แฟนคุณ
แต่เราก็ไม่รู้มันมีสองคนไงแต่เราก็ไม่รู้คนไหนคือปลาคือ
เอาตรงไหม ใครจะไปใส่ใจเธอถูกไหม ตอนนั้นคือไม่ได้ไม่ได้ใส่ ชัดเจน
ถูกไหมล่ะเออถ้าเป็นแฟนว่านธนกิจหรือแฟนแบบเอออะไรอย่างนี้
เราก็จะใส่ใจคือแฟนป๊อปอะเธอ
แต่อันนี้พูดกันแบบอีป๊อปอย่าตีปากกูนะแต่ก็พูดกันตรง
คือในที่สุดไอ้ป๊อปการที่ป๊อปออกมาแถลงข่าวคือแม่งแมนสุดแล้ว
คือสิ่งที่ป๊อปเล่าทุกอย่างมันคือความจริงแล้วก็คือแฟคหมดทุกอย่างเลยว่า

วันนี้หลายคนคนวงการบันเทิงก็ออกมาให้กำลัง ใจป๊อป ให้กำลังใจ

เออเนาะเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมายอมรับแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมด
แล้วจริงแล้วตัวป๊อปเองมันก็ไม่เคยมีข่าวเสียหาย

คนคนนี้ไม่เคยทำอะไรไม่ดีอะไม่เคยไม่เคยเลย
จนมาเรื่องนี้มันก็ไปถือเป็นเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแต่ก็รุนแรงไหม
มันอาจจะรุนแรงสำหรับความรู้สึกคนอื่นใน
ชาวเน็ตก็ได้เล่นมุกหน้าเหมือนระหว่างป๊อปปองกูลแล้วก็ก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่
พร้อมกับแซวหนุ่มก๊อฟแต่ใช้คำว่าสงสารน้องชูใจ
ทำให้หนุ่มก๊อฟเนี่ยต้องร่ายยาวการแซวที่ไม่รู้จักการะเทศะนั้น

โดยล่าสุดเนี่ยก๊อฟก็ได้ตอบทวิตที่ป๊อปได้ทวิตมาขอโทษ
ที่ทำให้ครอบครัวที่เดือดร้อนนะก๊อฟฝากสุขสรรค์วันเกิดให้หลานด้วย
นะครับนะรักพี่เสมอครับผมและครอบครัวขอมอบกำลังใจให้พี่ชายที่แสนดีคนนี้อีก
หนึ่งแรงสู้ๆครับพี่เนาะผมรอทำเพลงเพราะๆกับพี่อยู่นะครับนี่ อืม อืม นะอืม เนี่ยนะฮะจากนั้นประเด็นความรัก
ของป๊อปปองกูลก็ อย่างที่บอกอะ เขาบอกที่จริงมันจะต้องปล่อยเพลงประมาณสักเนี่ย ปลายปลาย
ปลายเดือนนี้น่าจะสองสามวันนี้ก็เลื่อนออกวันนี้รู้สึกวันนี้แหละ
ขยับไปก่อนเนอะ ใช่ก็ที่จริงจะต้องเออยี่สิบเจ็ดกุมภา

วันนี้เหรอยี่สิบเจ็ดกุมภาเนี่ยก็เลื่อนออกไปก่อน
โดยไม่มีเหตุผลบอกว่าสภาพจิตใจของเขาก็ไม่พร้อมที่จะไปไหนมาไหน
คือมีอันหนึ่งที่นักข่าวไปถามเขาว่า
มีผลกับงานต่างเพลงใหม่ที่ออกไหม
ผมพอเขาตอบมาคำหนึ่งผมสงสารเขามาก

ตอนนี้หัวใจผมมันแตกสลายอยู่
ผมไม่มีเวลาที่จะคิดเรื่องอื่น

คือเข้าใจมาคือเราเข้าใจว่าคนที่ใจมันแตกสลายครับ
คือคงไม่มีเวลาที่จะไปต้องไปนั่งเออ
จะมีงานจะต้องออกจากวงการจะต้องคงไม่คิดอะ

เขาหลอกมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวเขาไหมวะ
ใช่ไงแต่ว่าตัวเขาเองเขาก็

ไม่ใช่เพราะว่ากลัวไม่มีคนฟังหรืออะไร
เพราะเพลงทุกวันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับขายเทปขายซีดีอยู่แล้วถูกต้องไหม
แต่เลื่อนเพราะว่าเวลาที่ทำเพลงหนึ่งเพลงเนี่ย

มันก็ไม่พร้อมที่จะทำอะไรเลยเอาตรง

เขาก็มีคอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ตแบบเบิร์ตโชว์รีสเตรดเนี่ย

แต่ไม่ควรที่จะปล่อยตอนนี้

เนื้อเพลงมันก็ชิวสบายถ้าฟังจริงก็
คนเอาไปโยงได้อยู่แล้วก็กลัวว่ามันจะเกิดดราม่าแล้วก็ อีก
มันก็จะไปกันใหญ่อะ นะฮะ นะ

เจมส์จิโอ้บอกเลยว่าคนนี้เขาก็โพสต์รูปของตัวเองครั้งแรก
ช่วงนี้เห็นว่าฟิตหุ่นเป็นพิเศษเลย
คุณเจมส์จิบอกว่าช่วงนี้ออกกำลังกายครับ

แล้วก็รู้สึกว่าร่างกายมันแข็งแรงมากขึ้น
คือเราไม่ได้เอาให้มันใหญ่โตอะไร
แค่อยากจะให้เราใช้ชีวิตได้สบายมากขึ้น

ตั้งเป้าว่าอยากได้กล้ามใหญ่ขนาดไหน
ก็บอกว่าในส่วนของเป้าหมายไม่มีตายตัวว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่
หรือว่าอะไรก็อยากออกกำลังกายให้สุขภาพแข็งแรงไปเรื่อยค่ะ
แล้วก็รอดูตัวเองมากกว่า
ถ้าตัวใหญ่เกินไปก็จะเผลาลงน้องบอกว่างั้น
รูปที่โชว์เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น
หรือว่าอยากจะอวดใครนักข่าวก็ถามไปแบบนี้
เขาบอกว่าก็เป็นแรงบันดาลใจด้วยครับ
จริงผมมีรายการที่จะทำของตัวเอง
ทำเองเล่นถ่ายเองตัดกันเองเลย
มีการออกกำลังกายที่ถูกต้องการกินอาหารที่เราไม่ต้องอดตลอดเวลา มีกระบวนการวิธีที่ถูกต้อง ก็ลงยูทูบของตัวเองนี่แหละครับ น้องบอกว่าอย่างนั้น
ฟีดแบ็กถอดเสื้อในกระแสดีมากใช่ไหม
ก็ตื่นเต้นดีนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีลุคนี้เท่าไหร่ที่ผ่านมา
กระแสดีแบบนี้จะลงบ่อยไหม
น้องบอกว่าไม่ไม่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมไม่คิดจะลงบ่อยครับ
ลงรูปแบบนี้มีคนห่วงไหมคำถามนี้เลยอืมไม่มีเลยครับ
ส่วนจะชวนกันมาออกกำลังกายไหม
ผมว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดี

ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือว่าผู้ชายแม้กระทั่งพี่เองด้วย
หมายถึงพี่นักข่าวด้วยก็อยากจะชวนออกกำลังกายกัน
โอเคไปถึงเรื่องราวของคุณเป้ยปานวาดนะครับ

คลอดลูกเหรอคะหรือ ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะจะไปเล่นละครจีนนะ

ก็ไปคุยกับคุณเป้ยคุณเป้ยก็บอกว่ามีการติดต่อมาจริง
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการลงรายลักษณอักษรกัน
ก็คือถือว่าเป็นโอกาสของเธอเธอว่าอย่างนั้น
ก็อาจจะต้องรอดูกันอีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยต้องแจ้งมาแน่นอน
นักข่าวถามต่อบอกว่าไปเล่นเนี่ยเล่นเป็นใคร
เขาบอกเล่นเป็นน้องสาวของพระเอก

น้องสาวพระเอกไม่ได้เป็นตัวร้ายด้วย

อุ้ยหน้าคุณเป้ยเขา ยังเด็กอยู่ นะ เออ พี่เป้ยเขาก็ ดูเด็ก นะดูสิ
เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเท่าที่คุยกันเนี่ยคือไม่ได้เล่นร้าย
แต่อย่างที่บอกนะครับว่าขอให้เป็นรายลักษณอักษรซะก่อน
เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีจะมาแจ้งให้ฟัง
ห่างงานแสดงไปนานแค่ไหนแล้วนักข่าวถามบอกก็หก

ก็ตอนนี้ก็ต้องพยายามไปหาครูมาเทรนด์หน่อย
สมมุติว่าถ้าไปทำงานจริงเนี่ยไปนานแค่ไหน

เป้ยบอกเป้ยยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่ทราบรายละเอียดอะไร
ทีนี้นักข่าวก็ถามต่อว่าอ้าวผู้จัดคนไทยว่ายังไงล่ะ
ในเมื่อไปเล่นละครให้ต่างประเทศอย่างนี้แล้วไม่น้อยใจเหรอ
เขาบอกมีการพูดคุยกับผู้จัดคนไทยเหมือนกัน
แต่รอบทที่มันเหมาะสมก่อนเธออยากเล่นบทแซ่บ

เป็นคนที่เล่นร้ายเก่งจริง
นะฮะเอ้าเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะของคุณเป้ยช่วงหน้า

เข้าใจแต่อันนี้มันก็มีบางเรื่อง
อันนี้คุณก็ต้องถามทางทีมเขาเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าแอปบอกสงการอยู่ตรงนี้เสมอ
อยู่ตรงนี้เสมอ เขาก็งงเหมือนกันนะเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องไม่จบสักที

อนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ

ค่ะเรื่องนี้ก็คุณแอฟเขาก็ยินดีที่จะรับฟังหาก
สงกรานอยากจะเล่าปัญหาชีวิต
เขาก็บอกว่าเขายังอยู่ตรงนี้ที่เดิมกับน้องปีใหม่เสมอนะคะ
หลังจากที่มีข่าวอดีตสามีสงกรานเตชนรงค์ถูกสั่งย้าย
แล้วก็ปมมาจากการที่มีปัญหาครอบครัว
งานนี้ไปเจอคุณแอฟทักษะออนก็เลยแบบว่าไปถามถึงเรื่องนี้ว่าเป็นยังไง
ขออนุญาตถามเรื่องสงกรานที่เขาโดนย้ายพอจะทราบเรื่องไหม
คุณแอฟก็เลยบอกว่าทราบค่ะทราบข่าวเหมือนทุกท่านนั่นแหละค่ะ
ในข่าวเหมือนว่ามีเราไปเกี่ยวด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะมีปัญหาครอบครัว
แอฟก็บอกว่าอันนี้เนี่ยถ้าถามว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร
ตอบตรงคือไม่ทราบค่ะ อย่างที่เคยบอกแอปไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวกับคุณสงกรานต์
แม้กระทั่งการนัดหมายรับลูกก็คุยผ่านคุณปู่ค่ะก็คือผ่านคุณปู่คุณย่า
ไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวก็เลยไม่ทราบค่ะแต่จะมีข่าวแล้วไลน์ไปถามก็คงจะไม่ใช่
ก็รู้สึกว่าถ้ามีอะไรที่คุณสงกรานเขาอยากจะปรึกษาหรือว่าเล่าสู่กันฟัง

หลายคนมองว่าเกิดจากปัญหาครอบครัวแล้วเราเนี่ยถูกเอาไปโยงด้วย
ก็ถามคุณแอฟคุณแอฟบอกว่าชินแล้วค่ะ
อย่างที่บอกนะคะแต่แอปไม่ได้มีปัญหาอะไร
นักข่าวถามต่อว่าได้มีโอกาสคุยหรือว่าถามถ่ายกันไหม
แอฟบอกว่าไม่ได้คุยเลยแอฟอยู่ตรงนี้อยู่กับปีใหม่อยู่ที่เดิม
แล้วเขาอยากจะถามอยากจะคุยอะไรก็เล่าได้ค่ะ
รับมือยังไงกับข่าวที่แบบไม่เกี่ยวกับเราเลยแต่ถูกถามอยู่ตลอดเวลา
คุณแอฟบอกว่าจะเรียกว่าปล่อยวาง
หรือก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไร
แต่แอฟจะทำหน้าที่ของแอฟให้ดีที่สุด
อย่างตอนนี้หน้าที่ของแอฟก็คือคอยตอบคำถาม

กระทบคนอื่นให้น้อยที่สุดคุณแอฟบอกแบบนี้

ใช่เขาก็ไม่ได้อยากตอบคำถามเขาก็แบบจะทำให้ดีที่สุด

นะครับอ้าวไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณบี้กับคุณกุ๊บกิ๊บ

คุณบี้เนี่ยเขาบินไปถ่ายละคร ประเทศจีนเนอ

จีนไต้หวันนั่นแหละที่ไต้หวันนะครับไปกันนานบางทีก็สองเดือนนะฮะก็

เมืองไทยยาวจะได้อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย

ช่วงนี้กิ๊บก็ไม่ได้เป็นเชิงขอเขาหรอกนะ
เราก็แค่บอกว่าเขาเพิ่งถ่ายละครติดกันมาห้าเรื่องแล้ว

ก็คือเป็นที่สุขภาพนั่นแหละทุกอย่างอะไรสมองมันก็ล้าไปหมดเลย
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เลยขอบริษัทในเบรกสักสองเดือนนะ
เดือนแล้วก็จะดูบทใหม่ที่ยังไม่เคยลองเล่น

ใช่ภาษาจีนเป็นภาษาหลักของนางไง ใช่
ไต้หวันเป็นบ้านของนางอยู่แล้ว
พอเสร็จปุ๊บก็บอกว่างานที่จีนต่อไปก็แพลนไว้ยังไงต่อบ้าง
อีกไม่กี่เดือนก็จะกลับไปทำงานที่จีน

แต่ว่าไปถ่ายละครเรื่องหนึ่งใช้เวลาประมาณสองเดือนว่าอย่าง

กุ๊บกิ๊บก็สวนขึ้นมาเลยบอกว่าจริงเนี่ยมีกว้างขวางก้างขวาง
คอก็คือเป่า เพราะนอนด้วยกันตลอด
ก็เลยไม่สามารถทำอะไรด้วยกันได้เลยนี่ว่างั้นนะฮะ
ส่วนคุณบี้ก็ถามบอกว่าคุณบี้ก็บอกตอนนี้ก็วางแผนอะไรไม่ได้

อย่างตอนเปล่าอยู่ในท้องเนี่ยนะครับบี้ก็อยู่กับเขา
พูดคุยกับเขาตลอดเวลานะพอโตมาก็ช่วยเลี้ยงด้วยนะครับ
คือก็ถามว่าแล้วเป่าอยากมีน้องบ้างไหม

ก็ไปจับท้องแม่แล้วก็บอกมามิมีเบบีหรือยัง
เนี่ยนะฮะกุ๊บกิ๊บเขาก็ตอบมาบอกว่า
ก็บอกเปล่าบอกแม่ยังไม่มีลูก
แล้วก็บอกว่าถ้ามีแล้วจะบอกหนูนะ
โอ้โหน่ารักจริงเลยชอบดูคลิปเขา
อะ เด็กเป่าโตแล้วเนาะเด็กเป่าโตแล้วเป็นเด็ก จินตลาภูลาภบ้างดีกว่า
ทำไมเตางอยไง ช่วงนี้เห็นพี่จินบ่อยเนาะ นางนางดังจริงเนาะ ดัง ดังมาก
เตางอยนี่ ใครจะไปเชื่อว่าเต่างอยที่เรานั่งอ่านข่าวกันอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันวันหนึ่งนางก็ไปนั่งไหว้ขอหวยนาง
แล้วทุกครั้งที่นางไปไปเต่างอยนะหมายถึงว่าคนก็จะจ้างนางไปเล่นคอนเสิร์ต
แบบว่าเวลาคนถูกหวยที่เต่างอยอะ เตางอย ทุกครั้งที่ไปนางก็จะได้เลขกลับมาไอ้คนในวงนางอะก็จะถูกหวยกันแบบว่า เดือนละสามสี่แสนพี่หนุ่ม คือเรื่องของเรื่องถือเป็นนักร้องลูกทุ่งที่ยืนหยัดในวงการบันเทิงมาหลายสิบปีจินตลาภูลาภเนี่ยโดยเฉพาะล่าสุดเพลงเต่างอยเนี่ยที่เปิดกันทุกหมู่บ้านเลยนะทุกชุมชนจนกลาย เขาถูกบ่อย เอาแล้วยังไงเนี่ยยังไง
เป็นเพลงฮิตขึ้นมาในทันตา พี่จินของน้องๆมีงานเข้ามาไม่ขาดสายล่าสุดจินตลาภูลาภเนี่ยคุณวูดดี้ไงคุณ คุณวูดดี้เขาก็เชิญคุณจินตลาเนี่ยให้ไปแต่งหน้ากับน้องฉัตร ไปแต่งหน้ากับน้องฉัตรนี่คือรูปที่ได้ออกมาฮะ อืมอ๋อ สวยนะน่ารักมาก
เป๊ะเออตายแล้ว แต่น้องฉัด แล้วดูเด็กด้วยอะ
แต่งให้เห็นไหมเป๊ะโดนใจโดยยังบังคับผมหน้ามา
คือนางก็บอกอะไรจะแต่งหน้านางขอผมหน้าม้าเป็นเอกลักษณ์

ใช่แต่ว่าอันนี้ทำแบบเป็นผมหยิกไม่ค่อยเห็นพี่จินทำผมหยิกแบบนี้

เขาเคยแต่งหน้าให้มดดำสวยนะ น้องฉัด
แต่งสวยเลยใช่ไหม สวยเลยมดดำสวยอันจริงจริง
ตาเตอจำได้ไหมที่เขาแต่งให้คุณฉ่ำแบบดูนั่นเลยอะ
ก็แบบว่ามันสไตล์ของเขาคือมีความสามารถแต่ละคน

อย่างถ้าสมมุติอายุสักสี่สิบขึ้นแล้วใช้น้องฉัตรเนี่ยมันก็จะเด็กลง
แต่ถ้าจะมุติจะสวยเปรี้ยวจริงก็เป็นป้อมวินิตไปอะไรอย่างนี้
ก็เมคอัพอ่อนหวานก็ลดลงเป็นสิบสิบปีล่ะ
ใช่ไหม นี่นะฮะเต่างอยนะ สวยสวย เขาบอกคิวยายฉัตรตอนนี้เออแน่นกว่าดาราเนาะ
น่าจะแน่นหนักมากเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องพูดถึง
เธอเขาต้องแต่ง แล้ววันหนึ่งหลายงานด้วย
วันต้องแต่งหน้าเต้กันตนาทุกเช้าเหรอ อุ้ย อันนี้ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่เขาบอกว่า คุณเต้เหรอเออ น่ะ เดี๋ยวเรียกเต้แต่ต้องเรียก เรียกคุณเต้
ต้องแต่งหน้า อืม วันหนึ่งวันหนึ่งนางต้องแต่งหน้าแบบ คือ
อันนี้ปกติเขาคงแต่งหน้าเจ้าสาวอยู่แล้วด้วย
ส่วนหนึ่งแล้วก็มีแบบเซเลปดาเริงดาราอะไร

ชุมแพรหรือเขาเป็นเกย์ เขานี่ไงเขาออกมา แซคชุมแพทำไมเป็นเก้งขึ้นมาแล้วเหรอเธอ มีข่าวออกมาใหญ่เลยวันนี้คือ
เขาออกมายอมรับเลย เขาบอกออกมายอมรับ เขาเป็นเกย์รู้ตัวเมื่อสามเดือนที่ผ่านมา
แต่ก็เป็นไปได้ไงเธอรู้ตัวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่

คือเรื่องของเรื่องเขาบอกว่าแซคชุมแพรเนี่ยช็อกไปอีกเพิ่งค้นพบตัวเองว่า
ตัวเองเนี่ยหิวผู้ชายหรือชอบผู้ชาย
ก็รอเซอร์ไพรส์เปิดตัวเชื่อว่าแฟนคลับก็ต้องรับให้ได้
แล้วนางก็เลยบอกว่าเออยอมรับนะว่าตอนนี้รสนิยมของตัวเองเนี่ย
ค้นพบได้ตัวเองไม่นานถ้ามีรักครั้งใหม่พร้อมจะเปิดตัว

ก็คือครั้งที่แล้วนางมีเรื่องกับผู้หญิงใช่ไหมล่ะ

ไปขัดขวางในการเล่นละครละคร

ยังสิลูกแค่คันก้น
เดี๋ยวนี้ชอบดูรูปผู้ชายฉันเล่นกับผู้ชายแก้ผ้าชอบแคปมาให้ฉันดู เขาชอบ
ฉันเล่นผู้ชายฉันวัดของผู้ชายนี่ชอบแคปไงเธอ
แล้วคนตามทวิตเตอร์ก็บ้านะไปเอาแชร์กันใหญ่เลยเธอ

เขาก็บอกว่าอ้าวแล้วเวลาเห็นผู้หญิงสวยยังมีไหม

โอเคไปแล้วสวัสดีฮะ สวัสดี